งานศพของโรเบิร์ตสายควันนะคะก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนะคะคุณบอลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยก็มาเล่าให้กับคนอื่นฟังในงานเนี่ยนะคะบอกว่า คุณโรเบิร์ตสายควันยังไม่ไปไหนเป็นเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นและล่าสุดก็มีเรื่องลี้ลับอีกแล้วนะคะเพราะว่าภาพนี้ค่ะ มีคนบอกว่านี่มือนี่นี่มือโผล่ออกมาใต้โลงนี่นี่เป็นมือของใครกันเนี่ยนะคะภาพนี้ถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของคุณบอลเชิญยิ้ม
ค่ะนั่งเรียงกันหน้าโรงของคุณโรเบิร์ตสายควันแคปชั่นครอบครัวผมมาส่งพี่นอนเนอร์
ฝันดีพี่ที่รักตอนแรกช่วงแรกของการคอมเมนต์นะ
คนก็เข้าไปแสดงความไว้อาลัยกับการจากไปของคุณโรเบิร์ต แต่มีคนตาดีค่ะ
เหลือไปมองเห็นมุมซ้ายมุมซ้ายของภาพนะและเป็นมุมซ้ายของจอตอนนี้
ข้างหลังน้องผู้หญิงผมยาว คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะเป็นมือค่ะ
แล้วเขาก็ทำวงกลมสีแดงให้ด้วยนะ เป็นการตั้งคำถามในคอมเมนต์นั่นแหละ
มือใช่ไหมมือใครหลายคนจินตนาการต่างนานาบางคนฟันธงว่าเป็นวิญญาณแน่นอน
เพราะมีแต่มือกับท่อนขาบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือคุณคุณโรเบิร์ตจะมาปรากฏตัวให้เห็นอีกเนี่ยนะคะ
แต่คุณบอลเชิญยิ้มเจ้าของเฟซบุ๊กมีคำตอบเฉลยออกมาแล้วนะคะ
บอกว่ามือที่เห็นเป็นมือของตากล้องที่มาช่วยถ่ายภาพในงาน
แต่ช่วงที่คุณบอลถ่ายภาพครอบครัวค่ะช่างภาพก็ต้องแอบไง
ไปนั่งอยู่หลังพวงหลีดกะว่าตัวเองเนี่ย ตัวเล็ก พวงหลีดบังมิดแล้ว
แต่ไม่มิดค่ะคุณค่ะเข่าซ้ายกับมือซ้ายของคุณโผล่ออกมานะคะ
หลายคนก็เลยเข้าใจผิดแต่นี่แหละค่ะคุณบอลเฉลยออกมาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่จินตนาการไปต่างนานาไปทางเรื่องของลี้ลับนะคะ
สรุปว่าคนนะคะเป็นช่างภาพในงานนั่นแหละไม่ใช่ผีค่ะ